วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ตะครับผม สวัสดีครับ

โอ้แต่ก็ อาจจะเดายากเหมือนกันนะถ้าแบบไม่เห็นปกอะ อ่าน่าจะ
ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้เรื่องปกแล้วนะครับ ก็ เห็นปกแล้วก็ ตรงเป๊ะกับที่เราสปอยไว้แน่นอน อืม

ผู้รักษาประตู เอ่อ ถ้าเกิดเป็น เป็นหนังไทยก็เป็นเหมือนสี่แผ่นดินน่ะ

ตั้งแต่ตั้งแต่พี่เริ่มดูบอลน่ะ ได้ยินชื่อเขาแล้วนะ อืม

คือมีแล้วมีแล้วแน่ๆมีต้องรู้จักเขาเขา อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นดังมากแต่เชื่อว่าน่าจะรู้จักแล้วล่ะ
จนถึงตอนนี้บุฟฟอลยังคงเล่นอยู่

แค่แค่ว่าเขาเล่นกับปาม่าครับแต่ว่าปาม่าอยู่ในเซเรบีแค่นั้นเอง
อ่าไปอยู่ไปอยู่ลีกล่างซะแล้ว แต่ว่า

เชื่อว่าด้วย อันนี้ก็ยังแอบแอบคิดนะว่าถ้าเกิดเขายังอยู่กับ กับเซเรียอาเนี่ย
เขาก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่ยังเล่นในหลีกสูงสุดได้อยู่

เออ แต่อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ถือเป็นตัวท็อปเหมือนเมื่อก่อนแล้วแหละ ด้วยอายุด้วยวัยใดๆ แต่ก็ใช่
เชื่อว่าฝีมือหรือความเก่าเกมหรืออะไรต่างด้วยความที่เป็นโกด้วยแหละ
ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นตำแหน่งอื่นมันอาจจะไม่ไม่ได้ขนาดนี้เพราะด้วยต้องปะทะต้องแรง
แต่ว่าพอเป็นผู้รักษาประตูเนี่ย มันมีความเก่ามีความอะไรเขาน่าจะเล่นได้อีกสบาย
สบาย ใช่เห็นด้วยครับเห็นด้วย
ไปอยู่กับปาม่านะทีมที่เมื่อก่อนก็ถือเป็นทีมในในซีรีซีรีอานะ

ไม่ใช่ทีมที่โนเนมนะแต่ตอนนี้ก็ฟอร์มก็จะดรอปลงไปก็ไปอยู่ในเซเรบี
เป็นทีมที่หลายคนชอบครับแบบเป็นทีมที่เชียร์อันดับสองอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะ
เป็นทีมที่แบบน่าเชียร์แบบมีทีมที่แบบมีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็แบบ น่าหลงไหลเป็นทีมที่น่าหลงไหลมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับ
สำหรับพี่อะเหมือนเหมือน feeling เหมือน ยุคที่ลีดยูไนเต็ดอยู่ในลีกล่างอะ
จะรู้สึกแบบนั้น กับ ปาม่า อาจจะแบบ เฮ้ย ชื่อเป็นชื่อที่เราคุ้นเคย และเป็นชื่อที่จะเอาใจ เอาใจช่วย อ๋ออ่า อ่า
ก็คือนี่แหละคล้ายกันคล้ายกัน

มาเข้าเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าลุงน้าหรือพี่
ไม่รู้ ผมคงต้องได้เป็นพี่พี่ต้าพี่ต้าก็น่า จะเรียกพี่เหมือนกัน เออ

เราอายุห่างจากบุฟฟอลประมาณ เกือบสิบปีได้
ก็คือบุฟฟอลเนี่ยเขาเพิ่งอายุครบสี่สิบสี่ไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
สิบสี่ ปี นะครับ

ปีเนี่ยบอกเลยว่าแก่กว่าโค้ดบางคนในไทยลีกนะ เออ ใช่ ใช่

เอออายุเท่ากันสี่ เออ อายุเท่ากันนั่นน่ะดิ เออตลกดี

อืมอืม
คืออย่างนี้ครับอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบุฟฟอลถึงมาเป็น อี พี ยี่

มันมีการให้สัมภาษณ์ของบุฟฟอลเมื่อไม่นานมานี้ครับ
เขาบอกว่าจริงเขาจะเลิกเล่นหลังจบรูปการ๒๐๑๖
ถ้านับจนถึงตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มเดบิวต์ให้กับปามาปี
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะอยู่เล่นฟุตบอลมานานถึงยี่สิบแปดปี
ก็เลยเป็น อี พี ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด

บ้าเลยแหละ แก่

แก่กว่าแฟนบอลแก่กว่านักเตะบางคนแน่นอน
เอาแค่ช่วงเวลาที่เขาเล่นเฉยๆนะ เออตลกดีเว้ย อืม
จริงเขาเคยวางแผนที่จะเลิกเล่นในช่วงปี สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด แล้วด้วยซ้ำ
เพียงแต่ว่าดันมีข้อเสนอที่น่าสนใจและน่าให้ทดลองไปหาประสบการณ์ใหม่ที่ฝรั่งเศสกับปารีสแซงแชคแมง
ทีมที่เคยค้าแข้งในช่วงปีเก้าห้าถึงสองพันหนึ่งนะครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะ น่าจะทราบนะครับว่าจริงสมัยก่อนเนี่ย
อยู่ยงคงกระพันมาสิบกว่าปีอะ
มันสะท้อนว่าตำแหน่งของผู้รักษาประตูมันมันหาคนที่ฝีเท้าดีๆจริงๆไม่ง่าย
ฝีเท้าไม่เคยตกลงแม้ว่าจะอายุมากแค่ไหนก็ตาม
แต่ก็เป็นแค่แบบจุดเล็กน้อยมาก
ถ้าเทียบกับฝีมืออันสุดยอดของบุฟฟอลเนี่ย จนจนผมคิดว่าด้วยวัยสี่สิบสี่ปีอย่างเงี้ย
การจะหาผู้สาประตูที่ผลงานทัดเทียมกับบุฟฟอลได้ผมยังไม่เคยเห็นใครเลย
แม้ว่าผู้รักษาประตูคนนี้จะชื่อเอ็ดวินฟานเดอร์ซาปีเตอร์ชไมเคิลโอลิเวอร์คาน อิเคกาซิยาดาบิดเดเกยามาริโอนอยเออร์
ผมว่า ถ้าถึงจุดหนึ่งอายุที่ไล่กับบุฟฟอลผมว่า อาจจะฝีเท้าฝีมืออาจจะแย่กว่าบุฟฟอลไปแล้วก็ได้
ผมผมมองอย่างนี้นะ ใช่ใช่ใช่ ผมก็เลยประเมินให้บุฟฟอลว่าคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดที่โลกนี้เคยมีมา
คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับที่บอยพูด
เขาเป็นผู้เล่นที่ลงสนามในฐานะนักเตะอาชีพเนี่ยมากกว่าพันนัด
ติดทีมชาติอิตาลีประมาณ๑๗๖เกม
อันนี้ก็จะคือเราจะเล่าเรื่องของบุฟฟอลเนอะ
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า บุฟฟอลเนี่ยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวของนักกีฬา

คุณพ่อของบุฟฟอลเนี่ยเป็นนักยกน้ำหนัก

พี่สาวสองคนของบุฟฟอลเป็นนักกีฬาวอลเล็บบอลทีมชาติ
แล้วก็มีลุงครับมีลุงของเขาชื่อลอเลนโซบุฟฟอล
เคยเป็นผู้รักษาประตูให้กับเอซีมิ ลานถึงสิบปีในช่วงปีหนึ่งเก้า อืม
เฝ้าเสาให้กับมิลานไปสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเกม
แล้วก็พอเลิกเล่นก็เป็นแมวมองให้กับมิลาน

คนในตระกูลบุฟฟอลเนี่ย เล่นกีฬาที่ใช้มือหมดเลย
ทุกคนใช้มือ ผมเรียกว่า มันคือมืออันแข็งแกร่งของตระกูลบุฟฟอน นะฮะ

สังเกตให้ดีครับเขาใช้มือแกร่งแกร่งมาก

คน นะฮะ แต่อย่างนี้ครับแรกเริ่มเดิมทีครับ
เขาเล่นในตำแหน่ง กองกลางมาก่อน
กับการเล่นเป็นกองกลางนะครับ
แล้วก็ตำแหน่งผู้สาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เด็กทั่วไปไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
เอาง่ายครับเราเป็นนักเราเป็นเด็กเตะบอลข้างบ้านเราก็ไม่ได้อยากมายืนเป็นโกใช่ไหมครับ
เราอยากไปแบบสัมผัสบอลมากกว่าที่จะใช้มือสัมผัสอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเค
ทำให้เขาก็โอเคหลงไหลการเป็น ผู้รักษาประตูในที่สุดนะครับ อืม
ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นตำแหน่งที่สนุกจะว่าสนุกมันก็สนุก
แต่มันก็เป็นตำแหน่งที่เจ็บปวดอยู่ไม่น้อย เดี๋ยวเราจะมาขยายความครับ
ในท้ายที่สุดคุณต้องมีความเป็นมาโซคิสมาโซคิสก็
คือคนที่ชอบทำตัวเองเจ็บตัวครับ เพื่อที่จะเป็นผู้รักษาประตู
เพราะเมื่อคุณเป็นผู้สาประตูสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ
อย่างเป็น ปกติก็คือการเสียประตู ก็คือการเก็บ
และคุณก็น่าจะรู้ว่าการเสียประตูไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข

อันนี้คือสิ่งที่บุฟฟอลพูดขึ้นมาครับ
อันนี้โขดแปลโขดมาแบบวักต่อวักเลย
สิ่งที่เขาเล่นฟุตบอลมาหลายยุคครับ
เขาก็ได้เจอความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือเรื่องของลูกฟุตบอล
ฟฟอลบอกว่าลูกฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ยจะพุ่งช้ากว่าปัจจุบันมาก
แต่ลูกฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันพุ่งและเร็วกว่าเดิมมาก
ไม่ว่าจะเป็นวัสดุประกอบลูกฟุตบอลเอ่ยความเร็วที่มันเพิ่ม
ทุกอย่างเนี่ยมันคือการทำให้ผู้รักษาประตู มีปัญหา ยากขึ้น

แล้วก็บุฟฟอลยังบอกถึงว่ากฎกติกาของฟุตบอลในสมัยใหม่เนี่ย
มันมีโอกาสที่ทำให้ผู้สาประตูเนี่ยเสียฟาวง่ายหรือโดนใบแดงได้ง่ายกว่าเดิมด้วย
แล้วก็บุฟฟอลก็พูดถึงเรื่องของการ
การเกิดใหม่ของตำแหน่งผู้สาประตูที่ต้องใช้เท้าเล่นเหมือนกับผู้เล่น ทั่วไปอืม
ซึ่งบุฟฟอลก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตำแหน่งผู้สาประตูเดิมมันเป็นตำแหน่งที่เล่นยากอยู่แล้ว
เพราะว่าคุณจะต้องป้องกันประตูอ่า
แล้วจริงถ้าเราเคยดูฟุตบอลในสนามครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า
โกของประตูที่เขาต้องเฝ้ามันใหญ่มาก
มากนะมันไม่ใช่เล็กเลยอ่ะมันใหญ่โคตรอ่ะ
คือคุณต้องดูแลพื้นที่ขนาดใหญ่มากเนี่ย
แล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะป้องกันอยู่แล้ว
แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลกฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ย
ผู้รักษาประตูต้องใช้เท้าสร้างเกมให้กับเพื่อนร่วมทีม
ซึ่งบุฟฟอลมองว่าเอาจริงเขาก็ไม่ได้คัดค้านอะไรกับการเปลี่ยนแปลง

แต่แค่บอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้หลักประตูต้องทำอะไรยิ่ง
เยอะมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายขึ้น
หรือแบบอลิซงเบเกอร์อย่างเงี้ยที่เล่นเท้าได้ดีใช่ไหมแต่เรา
แล้วก็ครองบอลอยู่เกือบนาทีอะ อยู่ที่ริมเส้นริมเส้นฝั่ง ซ้ายมั้งนะ อืม อืม
โอ้ใจหายจนแบบคือเขาออกออกมาออกมาออกมาเพื่อจะหม่งสกัด
แล้วก็เหมือนกับโดนสวนกลับอะ
แล้วกองหน้าก็พุ่งเข้าไปหาเขา
แล้วถ้าออกมานอกเขตหรือพื้นที่ใดก็ตามมันใช้มือไม่ได้แล้วนะ
ไม่นับถึงกฎกติกาใหม่ที่มันทำให้เสียฟาวหรือโดนใบแดงได้ง่าย
อย่างที่บุฟฟอลบอกมันก็เห็นได้ชัดอยู่
อืม อืม นั่นแหละ โอ้โห น่ากลัว อืม

ต่อมาครับเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าความลับของจารุจิบุฟฟอลครับ

เหมือนที่บอกไปก็คือผมมองว่าบุฟฟอลเป็นผู้สาประตูที่
รักษามาตรฐานตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม

ซึ่งนี่คือเป็นหนึ่งในความสำเร็จของบุฟฟอล

และการรักษามาตรฐานมันรักษาได้ยังไง
อันนี้บุฟฟอลเขาเล่าให้ฟังครับว่า
งานของผู้สาประตูเนี่ยเป็นงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่คุณทำดีก็คือเท่ากับแค่เสมอตัว

คือเรื่องปกติแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณทำพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
สิ่งที่คุณเคยทำดีมาต่อทั้งชีวิตคุณก็จะถูกถล่ม
โดยจากแฟนบอลจากสื่อโน่นนี่นั่นโดยเฉพาะตอนที่มีโซเชียลมีเดีย
ทุกคนจะลืมไปว่าความสำเร็จหรือผลงานที่คุณเคยทำได้ในอดีต
มันคืออะไรทุกคนจะลืมทันที
กลายเป็นว่างานของคุณก็แบบก็แค่เสมอตัวรักษาประตูได้ก็คืองานของคุณไง
แต่เราก็หลงลืมไปว่าสิ่งความสุดยอดของเขาคืออะไรก็จะถูกหลงลืมไป
บุฟฟอลบอกว่าเรื่องของความสม่ำเสมอเนี่ยมันมันก็มีหลายประเด็นที่จะทำให้นักฟุตบอลเป็นแบบนั้นได้นะครับ อ่า
ฟอลบอกว่าอย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องของความใจเย็น
บุฟฟอลบอกว่าการเป็นผู้สาประตูที่ดีเนี่ย
ควรจะต้องพิจารณาอย่างดีทุกครั้งก่อนที่จะตัดสินใจใดก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นการพุ่งออกไปรับบอลการวิ่งออกไปนอกกรอบปากประตู
การชกบอลการโน่นนี่นั่นตัดสินใจที่จะ ไปพุ่งไปรับอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันต้องผ่านการพิจารณาอย่างดีแล้วก็ต้องใจเย็นมากที่จะที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามในแต่ละครั้ง นะครับ
ไปจนถึงการท้าทายผู้เล่นเกมลุก
ฟอลบอกว่าในช่วงต้นอาชีพเนี่ยตอนที่เขาอยู่กับปามาเนี่ย
สิ่งที่บุฟฟอลบอกมาข้างต้นเป็นสิ่งที่บุฟฟอลไม่ได้ทำเลย
คือถ้าเราดูทันบุฟฟอลในช่วงต้นอาชีพเนี่ยเขาจะเป็นผู้สาประตูที่คิดเร็วแล้วก็ ตัดสินใจด่วน มาก
แล้วก็ชอบท้าทายออกมาท้าทายกองหน้าคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเมื่อประสบการณ์มันมากขึ้นนะครับ
มันก็มีประสบการณ์มากขึ้นความเชี่ยวกรากในตำแหน่งนี้มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นมา
การตัดสินใจแบบขุนหันพันแล่นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนักในมุมมองของบุฟฟอล
บุฟฟอลก็เลยเริ่มลดที่พออายุมากขึ้นก็เลยเริ่มลดความห่ามลง
เริ่มลดการท้าทายคู่แข่งหันมาดูว่าปากประตูเนี่ยตัวเขายืนได้ดีแค่ไหน
การชกบอลฟุตเวิร์กเนี่ยถูกต้องหรือไม่เริ่มดูตรงนี้มากกว่านะครับ แล้วก็
มันจึงทำให้บุฟฟอลอยู่ในจุดที่สามารถคาดเดา คาดการณ์คำนวณสถานการณ์ต่างที่อยู่ตรงหน้าได้
อาจจะเดาได้ว่ากองหน้าคนนั้นจะทำแบบนี้จังหวะนี้ถ้าชกบอลออกไปแล้วบอลจะไปไกล
แค่ไหนจะรอดพ้นจากจุดอันตรายหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย

เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่เรียกว่า
บุฟฟอลสู่เมืองหลวงของโลกแฟชั่น
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกคือบุฟฟอลตั้งใจที่จะเลิกเล่นแล้ว
แต่ว่ามีข้อเสนอมาจากปารีสแซงแชคแมงครับ
ฟฟอลก็เลยคิดอยู่นานครับว่าเฮ้ยควรจะไปค้าแข้งดีไหมหรือว่าเลิกเล่น
เพียงแต่ว่าบุฟฟอลก็เลยมองว่า
การได้ไปลองเปิดประสบการณ์ในลีกใหม่
ใช้ชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิม
การมองหาวัฒนธรรมใหม่
การย้ายประเทศ ก็ดูจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ
แต่แบบเฮ้ยสองคนนี้มันน่าไปเล่นด้วยอะไรอย่างนี้

ก็หลังจากที่กลับมาที่ตูรินอีกครั้งหนึ่งครับ

เพราะว่าในรูปการสองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า เออ
ก็เป็นเรื่องตลก ที่แบบได้เล่นกับเพื่อนลูกเพื่อนแล้วเล่นกับลูก แล้วเว้ยเออ

ซึ่งน่าจะเล่นกับแกงกองมั้งครับถ้าไม่ผิด
เป็นกองหน้าดาวรุ่งของแกงกองอย่างเงี้ย
ก็ได้เจอกับลูกเพื่อนอีกแล้ว

ตอนทักกันนะตอนทักกันในสนามน่าจะตลกตลกดีนะ

ในช่วงที่ค้าแข้งกับ ปามา

มันก็ตลกเนอะแบบ

แบบเล่นกับ ลูกเพื่อน

จริงเรื่องตลกมันยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ครับ

ก็คือ ในฤดูการสุดท้ายของ

อืม

สามปี เออ คือ อืม
จุดที่น่าตลกคือจากการเป็นเพื่อนร่วมทีมมาตลอดเนี่ย
แล้วก็สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกัน

เออ เออ

แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีกับเครื่องหมายคำถามอะ แล้วก็บอกว่า
ขอให้โชคดีกับความท้าทายครั้งใหม่

แต่ ในเรื่องของการทำงาน
ตอนที่คุมทีมอย่างเงี้บุฟฟอลก็จะเรียกปีโลว่าบอส

เพราะเป็นเรื่องของการให้เกียรติเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่การทำงาน
เพียงแต่ว่าเมื่อเลิกงานก็ถอดหัวโขนอันนั้นออก
ก็กลายเป็นอันเดียกับจีจี้จีจี้ก็คือชื่อเล่นของบุฟฟอล

เพราะว่าฉายาชื่อเล่นของบุฟฟอลจริงคือจารุจิใช่ไหมครับ

ส่วนถ้าฉายาของบุฟฟอลจริงคือฉายาซุปเปอร์แมน

ซุปเปอร์แมน เพราะว่าตอนอยู่ปามาเขาเคยใส่เสื้อซุปเปอร์แมนครับ
แล้วก็ตอนที่กลับมาค้าแข้งกับปามาที่เป็นรอบเนี้ย

นี้แล้วลุง อืม ใช่ ประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องของการกลับสู่จุดเริ่มต้นที่ทีมปาม่า
จริงต้องบอกว่าการกลับมาค้าแข้ง
เพราะว่าในฤดูการสองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยปามาตกชั้นด้วยอันดับที่ยี่สิบ
เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยปุ๊บฟอสก็เคยลงไปเล่นในเซเลบีมาก่อน
ช่วงที่ยูเวนตุสถูกปรับตกชั้นจากกรณีเกาโชโปลี
เวลานั้นบุฟฟอลก็มีพาเวลเน็ตเวดดาวิดเทรเซเก้คาวดิโอมาคิซิโอ จอโจ คีเอลินี่แล้วก็อเลสซานโดเดลเปโร อ่า
ซึ่งนักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะที่ปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่ทีมอื่น
สปิริตดีมากนะตอนนั้นสปิริตทีม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้บุฟฟอลกลับมาค้าแข้งที่ปามาครับเป็นเพราะว่าแผนงานของปามาที่มีการนำเสนอเข้าไป
ก็คือปามาต้องการสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จในระยะยาว
โดยภายใต้เจ้าของใหม่มีการปรับโครงสร้างภายในมีการดึงบุคลากรคนสำคัญคนนู้นคนนี้มาสู่ทีมเป็นจำนวนมาก
มีความคุ้นเคยกับบุฟฟอลในระดับหนึ่ง
เคยเป็น sport director ที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ
ซึ่งตอนนี้ ฮาเวียริบอลต้าก็มาทำงานเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของปาม่า นะครับอ๋อโอเค อืม
แผนงานที่ปามาเสนอให้กับบุฟฟอลก็คือการมอบประสบการณ์ ความเป็นผู้นำ
การเป็นตัวอย่างของนักฟุตบอลที่ดีการวางตัวให้เป็นตัวอย่างของนักเตะภายในทีมชุดนี้
ซึ่งทางปามาเชื่อว่านักเตะเหล่านี้ครับจะได้รับประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดและดีเยี่ยม อืม
หากมีจารุจิบุฟฟอลอยู่ภายในทีม
อันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ประสบการณ์สูง
ซึ่งสถานการณ์ของปามาตอนนี้ขอดูนิดนึงนะครับ
ปามาอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดครับ
ไม่น่าจะได้ขึ้นชั้นแน่เพราะว่า ห่างจาก ห่างจากโซนเลื่อนชั้นเยอะมากเลยครับ นี่ก็

ต้องมาดูครับซีซั่นสุดท้ายของบุฟฟอลเนี่ยเขาจะพาปามากลับขึ้นมาสู่เซเรียอาได้หรือเปล่า
ซึ่งถ้าทำได้จริงก็คือเป็นการปิดฉากที่ดีนะ
เพราะว่า เลื่อน ชั้นปุ๊บ เลิกเล่นเลย ใช่ เริ่มที่นี่ ใช่
เริ่มที่นี่กลับมาพาทีมที่เริ่มเลื่อนชั้นมันเป็นนิยายที่น่าอ่าน

เรื่องสุดท้ายครับจุดสูงสุดของชีวิตของชายที่ชื่อว่าจารุจิบุฟฟอล
มีนักข่าวเคยถามบุฟฟอลครับว่าจุดสูงสุดของบุฟฟอลอยู่ที่เรื่องไหน
บุฟฟอลก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยบอกว่ามันคือการคว้าแชมป์โลกในปี สองพันหก ของทีมชาติอิตาลี
นั่นคือจุดสูงสุดในชีวิตของเขาแล้วไม่มีจุดไหนที่เหนือไปกว่านี้แล้ว
ฟฟอลบอกว่าทีมชาติอิตาลีชุดสองพันหกเนี่ย
มันเป็นชุดที่เรียกว่าเตรียมตัวมาทั้งชีวิตเพื่อคว้าโทฟี่นี้ให้ได้
คืออิตาลีชุดนั้นมันปัญหามันเยอะมากคือไม่ใช่ ปัญหาของนักเตะนะครับอืม
แต่ปัญหาจากเกาโชโปลีนี่แหละ คือบอลอิตาลีเจอปัญหาว่าล้มบอลล็อกผลการแข่งขัน
มีการปรับตกชั้นมีการตัดแต้มบอลเตอรี่ตอนนั้นคือสภาพเละเทะมาก
แล้วก็ความน่าเชื่อถือไม่มี ไม่เหลืออะไรเลย
นักเตะจำนวนมากย้ายหนีจากเซเรอาไม่ว่าไม่ใช่แค่นักเตะอิตาลีเท่านั้นนักเตะต่างชาติ
ด้วยก็ย้ายหนีออกไปเยอะมาก ทำให้ อิตาลีชุดนั้นต้องรวมใจว่า
เราต้องคว้าแชมป์โลกให้ได้เพื่อที่จะอย่างน้อยกู้ชื่อเสียง
สักนิดนึงก็ยังดีแล้วก็อิตาลีก็ทำสำเร็จนะครับ
แต่บุฟฟอลให้คำอธิบายเพิ่มเติมครับเขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของ แชมป์ฟุตบอลโลกสองพันหกเนี่ย
เป็นสิ่งที่พวกเขามองมาตลอด
ตอนนั้นเนี่ยบุฟฟอลอยู่ในชุดเยาวชนสิบหกปี
แต่ว่าตัวเขาอายุแค่สิบห้าปีอายุแค่สิบห้าปี

อย่างอันเดียปีโลแล้วก็เจนาโรกัตตูโซ
ซึ่งสามคนนี้ก็สนิทกันมากแล้วก็สัญญากันว่า
สักวันหนึ่งเนี่ยพวกเราทั้งสามคนจะต้องมีส่วนร่วมในการพาอิตาลีคว้าแชมป์โลกให้ได้

ก่อนที่ในอีกสิบสามปีต่อมาครับมันจะเกิดขึ้นจริง
ทางกาตูโซปีโลแล้วก็เขาเนาะ ใช่
ครับ สิ่งที่น่าเสียดายมีจุดเดียวครับก็คือว่าบุฟฟอลไม่มีโอกาสคว้าแชมป์ ยู ซี แอล
เขาก็บอกว่าเขาเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้คว้ารางวัลนี้สักครั้ง โดย คว้าตำแหน่งรองแชมป์ถึงสามครั้ง
แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยความฝันสูงสุดที่เขาเคยวาดฝันตั้งแต่อายุสิบห้าเนี่ย
มันประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วในฟุตบอลโลกสองพันหกนะครับ
ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเล่นฟุตบอลได้ยาวนานถึงขนาดนี้นี่ถือเป็นเรื่องราวที่สวยงามที่สุด

ซึ่ง ไอ้ที่สัมภาษณ์เนี่ยนานหรือยัง

ซึ่งนั่นแหละไม่เกินสิบปีคิดดูดิ

นี่ยังยาวนานมาหลังจากพูดคำนี้มาอีก สี่ห้า ปีนี้ นี่
แล้วก็มีวี่แววว่าจะยาวไปอีกสักปีนะ

ซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็ตั้งใจว่าแบบนี่คือจะเป็น โทรเมนต์สุดท้ายแหละว่าแบบ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตัวเขาหรอกว่าเขาจะ เล่นได้ยาวนานขนาดนั้น
พี่ว่าคนดูคนเชียร์ทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันว่า

อะไรขนาดนั้น เป็นเรื่อง อืม

อย่างที่ที่บอกไปเจอเจอหลานอะเจอลูกเพื่อนอะเป็นนักเตะอาชีพแล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อ
วันนี้แม่งมา ยืน ยืนตรงกลางคู่กันอะตลกดี เพิ่งเกิดอะ

เออตลกดีว่ะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่า ว่ามันจะมีคนที่อายุ อายุเยอะขนาดนี้เนาะ อืม

แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างขนาดนี้ไง

เป็นเรื่องเออเรื่องแปลกเรื่องแปลกคิด
แล้วคิดว่าคงมีไม่กี่คนที่จะยืนระยะได้นานขนาดนี้

ยากครับยากจริงเพราะว่า
มันต้องตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยครับ

แล้วคิดเล่นๆนะ เมื่อ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่คุมทีมแมนยูไนเต็ดมา ยี่สิบเจ็ด ปี
เนี่ย ยี่สิบเจ็ด ปี อันเนี้ยเล่นฟุตบอลมา ยี่สิบแปด ปี นานกว่า นานกว่าเซอร์อเล็กคุมทีมแมนยูอีกอะ
ใช่ ใช่ใช่

นั่นแหละครับ ร้ายน่าดูนะครับ
ก็เป็นเรื่องของจารุจิบุฟฟอนนะก็ผู้รักษาประตูที่เชื่อว่าทุกคน ทุกคนน่าจะรู้จักชื่อ
ไม่ว่าจะนัก แฟนบอลยุคเก่าหรือยุคใหม่น่าจะได้ยินเคยได้ยินชื่อเขา แน่ๆแหละ
จะเคย ได้ดูหรือได้เห็นฟอร์มไหมนี่อีกเรื่องนึงแต่คิดว่าพูดชื่อไปยังไงก็รู้จัก

ที่สุดของโลก ใน ในใจผม น่าจะประมาณ นี้ไหม อ่า อะมัน
จริงมันคือที่สุดของโลกแหละเพราะว่ามัน มันคือคนที่ แหม
เขาไม่เคยเหมือนที่บอยพูดตั้งแต่ช่วงต้นๆว่าไม่เคยเห็นช่วงที่เขา drop เลย
ช่วงดวงแตกฟอร์มตกเนี่ยไม่ค่อยมี
ใช่ไม่เคยเห็นเลยนะแบบ
มีแค่พีคกับไม่พีคอะพี่ว่านะ เออใช่ใช่
คือเอาจริงตอนที่บอกว่าฟอร์มตกจริงมันแค่ว่ามันไม่ใช่ตามมาตรฐานเดิมที่เขาเคยทำได้แค่นั้นเอง อ่า

เพราะมาตรฐานเขาเซ็ตไว้แบบมันสูงจนแบบเสียดฟ้าแล้วอะ
ใช่ นะครับ
เป็นเรื่องที่โหดร้ายดีแท้

ในภาพรวมของวันนี้

โอเค เรา
เราคิดว่าเราจะสปอย อี พี หน้าไว้เลยไหมพี่บอย
ได้ได้ได้แม้ว่าจะยังไม่ได้เขียนก็ตาม
ยังไม่ได้เขียนแต่ว่าเล็งเอาไว้แล้วครับ
สิบเก้า เป็น บอกไว้ก่อนครับ ไม่ใช่ใครฮาวเวิร์ด อืม บอกไว้ก่อน ไม่ใช่ใครฮาวเวิร์ด
เยอะไปแล้วดังนั้นจะเป็นคายฮาวัตไม่ได้เด็ดขาดครับ แม้

เออ นะ สิงห์บลู
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องตัดต้องตัดเอ่อ ต้องตัดไคฮา แวร์ตทิ้ง ใจ
เก้าเป็นนักเตะที่ผมตั้งใจว่าจะเล่าถึงคนนี้
คนต่อไปของวงการฟุตบอลจริงผมว่า
คนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสองสุดยอดของโลกในยุคหลังจากนี้อีกสิบ ปี อ่า
ไม่ ไม่เป็นเมสซี่ก็เป็นโรนัลโด้อืม
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เออผมว่า อ๋อเหรอ

ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้ไม่กล้ามาเป็นเมซี่ก็เป็นโรนัลโดของวันนี้
ผมว่าคนนี้แม่งกล้าเป็นไอ้นี่เป็นกล้าเป็นโรนัลโด อ่า
ผมว่าคนที่เก้าเป็นโรนโด ถ้าให้ใบ้นิดนึงคือ
คริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลของเขา อ่าโอเค อืม
แม้ว่าตำแหน่งจะไม่ได้ตำแหน่งเดียวกันสักขนาดนั้น ไม่ได้ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะ เป๊ะ
แต่ว่าคนนี้ชอบโรนันโดมาก อืม นั่นแหละครับน่าจะน่าจะชัดเจนอยู่
เออใบ้มาขนาดนี้ อืม มาซิยาวแน่เลย เออโอ้โหมาซิยาวเลยเหรอ
โอ้โหเป็นมาซิยาวว่ะอะนั่นแหละก็ ก็สปอยไปแล้วคิดว่า เดาไม่ยาก
คิดว่าไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ไปกว่านี้นะคิดว่าน่าจะพอมีคนนึกออกแล้วล่ะว่าเขาคือใคร
นะครับก็ ลองติดตามกันดูสำหรับ ว่าที่ว่าที่ว่าที่
นัมเบอร์วันของโลกคนต่อไป ใช่ใช่ใช่ ลองต้องต้องลองติดตาม
นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ อี พี หน้าก็มาเวลาเดิมนี่แหละ
บ่ายสองวันเสาร์ นะครับทางช่องทางที่ ที่ทุกคนฟังกันอยู่เป็นประจำ
ไม่ว่าจะเป็น ยูทูปของไทยรัฐออนไลน์หรือเว็บไซต์เราก็ตามแต่
นะครับ เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ หรือ เอ่อ ช่องทาง เอ่อ Spotify Podbean หรือพวก เอ่อ พอดแคสต์ต่างๆนะ
ก็ฟังตรงนั้นนะครับก็ติดตามกันช่วงนี้ก็ถ้าเกิดฟังไปสัญญาณมีติดขัดขัดหรือมีเสียงรบกวนก็ยังขออภัยเหมือนเดิมนะฮะ
อยู่ในช่วงยุค โอไมครอนนะเป็น โควิดแอทแทกระลอกที่เท่าไหร่วะพี่บอยลอกห้าแล้วมั้งเนาะ
โอ้ยไม่ต้องนับนะครับ ไม่ต้อง นับนะครับ นับชื่อ แวเรี ย เออ นะครับก็ยังคงต้องwork from home กันต่อไป เออ ครับ
ก็ยัง ยังอาจจะต้อง เอ่อ กวนใจเรื่องเสียงเล็กๆน้อยๆนะ
ยังไม่ได้กลับไปอัดที่สตูดิโอ นะครับก็ ว่ากันไปเดี๋ยวคิดว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับเข้าสตูดิโอ
ด้วยเสียงที่คมชัดเหมือนที่เคยฟังกัน ครับ โอเคก็สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ก็ อี พี หน้า ยี่สิบเก้า ก็มาติดตามกันตามที่สปอยไป นะครับ ก็ ยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ